วงคู่มากับภรรยาสาวสวย
กับภารกิจหวานเสียว

ที่รักเสาร์นี้สี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี